รวมถึงเรื่องแปลกเราก็มีมาให้ดูเหมือนกัน
แฝดสยามเรารู้จักและเคยเห็นกันดี
แต่ต้องบอกว่างานนี้ก็แฝดเหมือนกัน
ต้องยกอันดับให้เลยนะคะว่าเป็นแฝดที่แปลกมากจริง
จะเป็นแฝดอะไรติดตามกันเลยกับชิสามาแชร์
นี่เลยค่ะขอเปิดตัวแฝดสยามคู่ใหม่ในไทย ใช่เหรอ
เป็นแฝดสยามที่เรียกว่าเป็นกิ้งกา
นั่นเองค่ะ เฮ้ย เหมือนจิ้งจก
คล้ายค่ะคล้ายนะคะตัวอาจจะเล็กตัวเล็กเหมือนกัน

กิ้งก่าสายพันธุ์มังกรเคราวหรือเบรดดากอนนะคะ
เรื่องแปลกแบบนี้ทีมงานตลอดข่าวไม่พลาด
ที่จะเดินทางไปที่ฟาร์มเลี้ยงกิ้งกา
อยู่ที่บ้านเลขที่เจ็ดสิบห้าหมู่สี่บ้านก่อเป่า
ตะมนต์ทุ่งโฮงอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ค่ะ
คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าเขาเลี้ยงกิ้งก่าเป็นล่ำเป็นสรรเป็นอาชีพเลยนะ
เจ้าของผู้เลี้ยงกิ้งก่าคือคุณจุมพลอุดมภาคสกุลอายุสี่สิบเก้าปีค่ะ
บอกว่าพ่อเลี้ยงกิ้งก่าเป็นอาชีพเสริมมานานหกปีแล้วนะ
เปิดเป็นฟาร์มมีชื่ออย่างเป็นทางการว่าดราก้อนสมาย
เนี่ยแล้วน้องก็อยู่กันนัวเนียแบบนี้แหละค่ะ

โอ้โหหลายสีหลายพันหลายประเภท
คือล่าสุดเนี่ยวันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมที่ผ่านมา
ฟาร์มแห่งนี้มีสมาชิกใหม่เป็นกิ้งกาแฝด
ลำตัวติดกันอวัยวะต่างสมบูรณ์สามารถหาอาหารกินเองได้ด้วย
แล้วก็ทั้งคู่มีการเคลื่อนไหวแบบตะแคง
ไปกันเป็นคู่อ่าตกลงก่อนจะไปซ้ายไปขวา
แต่คือมันใช้ชีวิตได้ตามปกติ
ซึ่งต้องบอกว่าปกติแล้วเนี่ยนะคะลูกกิ้งก่าแฝดเนี่ยพบได้น้อยมาก จริง
พี่เขาก็เลยแยกออกมาแยกมาเลี้ยงต่างหาก
เพื่อให้มันมีชีวิตอยู่รอดยาวนานมากที่สุด

เขาบอกว่าถ้าพวกมันเติบโตได้สักสองเดือน

จะให้เพื่อนในชมรมผู้เพาะเลี้ยงกิ้งก่ามาดูกัน

ถามเถอะว่าใครเคยเห็นกิ้งกะแฝดไหม
ไม่เคยเราก็เห็นจิ้งจกสองหางกันไปถูกไหม

แต่เนี่ยแฝดตัวเป็นที่ยังมีชีวิตอยู่คุณผู้ชม

แล้วใช้ชีวิตได้ตามปกติด้วย

เพิ่งเกิดอาจจะยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่นัก

ถ้ามีโอกาส เดี๋ยวทีมข่าวเราไปอีกนะไป ดูซิเห็นไหมตัวติดกันแบบแฝดสยาม จริงๆเลยอะอ๋อช่วงต้องติดกันเนาะ ครับตั้งแต่ สะดือ ไปถึงก้นเออ อืม
เอาแต่ถ้าพูดถึงนะกิ้งก่านะสีเหมือนเหมือนกันนะ ผมก็คิดว่าเป็นแฝดกันนั่นแหละมันก็เหมือนกันน่ะหน้าตา
มันตัวติดกัน แต่ตัวที่ติดกันอย่างเงี้ยมันคือแฝดแท้ๆเลยนะ
เนี่ยค่ะก็เป็นความผิดปกติของการเกิดนะคะเราก็เกิดแบบนี้ได้ไม่เยอะจริงนะคะ
ก็เป็นสิ่งแปลกเอามาให้คุณผู้ชมได้ดูกันเผื่อว่าใครจะ มีกำลังใจ ในการคิดวิเคราะห์อะไรก็ว่ากันไป
แต่ผมว่านะมองในทางเรื่องของการขายแบบว่าเป็นอาชีพดีกว่า
เพราะการ เลี้ยงกิ้งก่าที่ แบบว่าเป็นสีสันที่สวยงามเนี่ยมันก็เป็นสัตว์เลี้ยงที่สร้างรายได้ ให้กั่ บคุณผู้ชมได้เหมือนกัน เนาะ อะ ใช่ เป็นอาชีพเนาะ ค่ะใช เอามา แน่นอนอยู่ แล้ว